ปีที่แล้วมีน้องกัปตันหลงหลงป่าที่เชียงรายสี่กิโลมั้งแล้วก็พบในสภาพที่ไม่สวมเสื้อผ้าด้วยนะ นะครับ
ลองไปหาข้อมูลดูนะ แล้วก็มีน้องดีเจทางภาคใต้ นั้นหลงไปหกวัน
แต่ว่าสภาพป่าทางใต้กับทางอีสานต่างกันนะ เพราะทางใต้มันมีความชื้น มันมีเป็นป่าดิบชื้น แล้วก็อาจจะมีแหล่งน้ำ
ระยะทางไกลหรือความชันมันไม่ได้เป็นตัวจำกัดความสามารถของเด็กในการจะไปได้นะครับ
นะคือและเราต้องเข้าใจด้วยว่าอย่างที่ผมบอกแหละจากการประเมินเนี่ยเด็กน่าจะอาจจะเสียชีวิตวันที่สิบสาม
มีเวลาสามวัน ในการค่อยเดินไปเหนื่อยก็หยุด ไปเรื่อยหลังจากหายเหนื่อย
แต่การที่เราไปจำลองว่าเราเดินไปแล้วเราเหนื่อยเนี่ยเราใช้เวลาเดินแค่ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง
มันคนละสถานการณ์กันแล้วฮะนะเพราะฉะนั้นเราต้องมองให้มันเป็นความเป็นจริงด้วย
อย่าเอาตัวเองไปเป็นมาตรฐานว่าเฮ้ยเราไปเองแล้วมันเอ่ยมันอย่างนี้มันไม่ได้
สภาพความเป็นจริงเขามีเวลาเดินมากกว่านั้น
นี่ครับจุดเกิดเหตุนะครับ อยู่ที่ ตรงต้นไม้ใหญ่นะครับ
ตรงนี้นะครับ พบเจอเด็กนะครับ
นอนพิงพิงก้อนหินไว้ครับ ตัวนี่ เต็มในขี้โคลนครับ
รองทงรองเท้ามีไหม ไม่มีเสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่ครับ
กางเกงใส่ไหม เปลือยหมดทั้ง ตัวเลยอ๋อไม่มีเปลือยหมดแล้ว ครับ
เอามามาอาบน้ำให้แล้วก็เอาน้ำให้กินแล้วก็ถามมามากับใครก็ไม่ตอบ
ถ้าว่าเสื้อผ้าอยู่ไหนก็ไม่ตอบผมเลยโทรหาญาติเลย ว่าเจอเด็กแล้ว
เรารับแจ้งว่าเด็กหายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทางเจ้าที่ตำรวจของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
เราก็รีบมาที่เกิดเหตุ เราก็มาประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวล
ว่าหลังจากเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสิบนาที พบ
เด็กครั้งสุดท้าย อ่า

ว่าเด็กคนนี้เนี่ยร้องไห้ตามลุงเขามา

แล้วลุงเขาก็ไม่ได้ดูว่าเด็กนั้นอยู่ที่ไหนอย่างไร

วิ่งตามลุงมาลุงเขาก็ไม่รู้

ประมาณเวลา สิบสามนาฬิกาเด็กก็หาย

นานาว่าเด็กนั้นขึ้นรถตู้มั่ง

จนกระทั่งเรามาทราบอีกทีว่า

เราก็ไม่ทิ้งเราก็ไม่ทิ้งประเด็นว่า

หลังจากที่เราค้นหาทั้งวันเมื่อวานแล้ว
วันนี้แต่เช้า

จนกระทั่งมีน้องสองคนเนี้ย

ก็มาเจอตรงบริเวณด้านล่างนี้

น้องสองคนนี้เขาก็มาพบเด็ก
ซึ่งอยู่บริเวณห้วยด้านล่าง

เด็กที่หาย